ผู้ชายในฝัน
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของผู้ชายในฝันของเรานะคะ
ยิ่งหันมองนี่รู้สิใจมันเต้น ดูตาเขาสิดูตาเขาสิ
ใช่ดูสิต้องบอกว่าน้องอานี่ยิ่งคุยด้วย

พูดจาก็ฉะฉานมีเสน่ห์

ทำไมครับ หลงคารมหลงหน้าตาเขาอย่างเงี้ยแม่
เขาได้แต่รับรองว่าไม่เสร็จเพราะเขาเลือกเพราะเขาเลือก

ใครก็มาอยู่ใกล้เขานะผู้หญิงมักจะหลงไหลเขาเนี่ย
ถามจริงคุณมีมนต์ดีหรือว่าคุณไปลงนะอะไรไว้หรือเปล่า

อันนี้เป็นพระที่บ้านจะติดตัวไว้ตลอดอยู่แล้วครับ

อันนี้พระเครื่องธรรมดาไม่เกี่ยวกับอะไร

ไม่แต่แค่แม่ไปหลงเสน่ห์เขา

รู้นะว่าความมีเสน่ห์ของเขาเนี่ยมัน
ไปเรียกแขกเพิ่มขึ้นมาได้ขนาด ไหน มี ข่าวบ่อยจะตาย

ทำได้ถึงแปดเลยเหรอคะแปดคน

คือว่าผมได้ยินข่าวนี้มา

เจ็ดแปดคนแล้วก็ แต่จริงๆคือ คือมันเป็น

คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมกับจีมีเรื่องกัน
ใช่แล้วก็คือเราไม่ได้เคลียร์กันไม่ได้ตกลงกันไม่ได้คุยกันต่อว่าจะยังไง
ครับฉะนั้นเนี่ยเขาเห็นในโทรศัพท์ผมว่าผมคุยกับใครบ้างอะไรยังไง
คือเขาเมมหมดเลยว่าคนนี้คือกิ๊กผมที่ผมมีอยู่ทั้งหมด

แต่ตอนนั้นเราคิดว่าเราเลิกแล้ว

แล้วก็แต่ว่าผมก็มีน้องผู้หญิงเยอะเหมือนกัน
แล้วก็เหมือนกับว่า จีเขาไปเปิดดูในไลน์ผมเจอคุยกับใครก็แบบ
เหมามารวมหมดว่าเป็นกิ๊กผมอะไรเงี้ยครับ อ่า อ๋อ เขาก็
แล้วจริงๆมันก็คือแปดคนนั่นแหละ

ก็ที่คุยเล่นคุยจุ๊บคุยจิ๊บมันก็คือนับแหละไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่นับเลย

เหมือนเราเป็นคนดีเราเราคุยกับเขาเป็นน้องสาว
เป็นน้องสาวเป็นเพื่อนจริงรู้จักกันมานานแล้วบางคนเป็นแฟนคลับ
ใช่บางคนบางคนเป็นน้องที่รู้จักกัน
ว่าก็บอกว่าคิดถึงว่างี้ ไม่ได้

ไม่ได้เชิงอย่างนั้นก็คุยสัพ เราเชื่ออาเราเชื่ออาเราเชื่ออา จริงๆอันนี้
จริงอันนี้แต่ว่าผมไม่ได้มีโอกาสมามาแก้
อ๋อแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ไหมอะ
ยอมรับมันก็มีส่วนหนึ่งที่ผู้ชายมันจะแบบ มอง
ให้เลเวลหนึ่งถึงสิบน้องแบบอยู่เลเวลไหน

แปด โอ้ยครึ่งเดียวมองว่าเขาแปดนะ ห้า
ดเหรอครับ เรามองเขาแปดมองเขาเท่าไหร่

เราเจ็ด โอ้

ไม่คือต้องต้อง อย่าถ่อมตัวสิอาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสเปคจริงถามจริง ชอบร้ายๆชอบ

หวานก็ไม่ชอบครับชอบแบบอยู่กับเราได้

ไม่เอากล้ามปูมาชนกันลูก
เจ็บนะเปร่งเปร่ง เขาภูมิใจมากผัวเขาฉีกทุเรียนเก่ง เขามีสวนจริงๆ จริงเหรอ
ฉีกด้วยมือ เปล่า โอ้โหเขา มาอวดทุกวัน แล้วผัวเขาออกมาฉีกหน้าบ้านอะขายอยู่หน้าบ้านอะ ฉีกแควกแควกแควกเนี้ย อ่า จริงจริงจริงไหมเนี่ย ทุเรียนหมอนทอง เออมือ ฉีกอะจริง ใช้ มือฉีกเลยเหรอ พี่ จริงป่ะ จริงแล้วตัวเองเนี่ยคิดว่าตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย มีเสน่ห์มัดใจสาวตรงไหนมากที่สุด จุดไหน จุดไหน เอออวัยวะส่วนไหนของเรา มีเสน่ห์มัดใจ สาวมาก ที่สุด เออ เออ

แฟนที่ผ่านมา ร้อยสิบเจ็ด คน อะไรชอบตรงไหน เดี๋ยวก่อนนะ กี่คนนะ เยอะมากอะ ร้อยสิบเจ็ด ชอบชอบตรงไหน คุณแม่
ที่เขาบอก เขาไม่ไม่ได้บอกรูปร่างภายนอก

เขาบอกว่าอยู่ด้วยแล้วโอเคอบอุ่นมีความสุข

ชอบบ่าชอบแบบความเป็นแมนของเขา

แต่จริงนะตาเขาจะเจ้าชู้ก็ได้
เศร้าก็ได้ มันน่าสงสารบางมุม มีเสน่ห์
เวลาเขาเล่นละครจะร้ายก็ได้
คือตาเขาแบบหลายแบบ

แม่เห็นแล้วแม่ชอบอะไรรู้ป่ะ อะไรแม่

เดี๋ยวตอนเย็นนี้มีคนมาเยอะเลยครับผมเปิดร้าน

คือไม่ใช่คนหัวล้านคุณแม่

ผมมันถอยสูงขึ้น ชม แม่ชม

เมื่อกี้อาพีชพูดไปแล้วไงว่าพี่กาวชอบชอบดวงตาใช่ไหมโชว์โชว์
โชว์ดวงตากับกล้อง
เจอผู้หญิงคนนึงแล้วมองไปที่ผู้หญิงคนนั้น

คนไม่เคยเห็นใครที่ได้คนนี้เลยอะ

เราต้องซ่อนอารมณ์เราต้องซ่อนอารมณ์นึกออก
เวลาเจอผู้หญิงเราเราผงผางไม่ได้

เพื่อนอันเนี้ยเจ๋งเจ๋งเกิน มันต้องมีแบบนี้ เพื่อนตกใจเหมือนกันเลยแต่ เพื่อนตกใจเออ ไอ้อีก
อีกอันหนึ่งครับคือคือ
มีคนบอกหลายอย่างคือ
ผมรูปร่างภายนอกเนี่ยจะเป็นแบบดูแข็งแรง
ดูแมนมากดูดุดันดูอะไรอย่างนี้
แต่พออยู่ด้วยเขาบอกว่ามีมุมอ่อนโยนเยอะ
วเหมียว เล่นกับแมวอะไรอย่างเงี้ยชอบเล่นเลี้ยงสัตว์ไหมคะ อ๋อ ชอบหมาครับ

วันนี้รู้จักตัวตนเยอะขึ้นมากเลยไหมแม่

สายตามันเจ้าชู้ไปเองแต่จริงไม่ได้คิดอะไร
แฟนก็ไม่ได้มีร้อยสิบเจ็ดคน

แม่เอง สิบห้าเอง
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอามากเลยนะคะที่มาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ

อะไรกันบ้างตอนนี้มีอะไรบ้าง
เก็บตังค์ไว้ครับเดี๋ยวมีโปรเจกต์ใหญ่ในอนาคต

มีเพลงไหมมีเพลงมาที่ซุ่มไว้ที่กองฟัง

อ่าเพลงนี้ มีแน่นอนครับ มีแน่นอน
แล้วก็จะออกมาเป็นรูปแบบที่แบบว่าอายังไม่เคยออกมาก่อน
ตีลังกาลาวดอฟฟินแฟค ไม่เคย ครับผม
ไม่ใช่โยคะไฟ ก็ติดตามผลงานของน้องเขาด้วยแล้วกันนะคะ
วันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าดูไม่ทันเนี่ยนะคะ

ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มีเว็บไซต์ไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
และพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะผู้ชายในฝันของเราจะเป็นใคร
จะแซ่บเหมือนคนนี้หรือเปล่า
ต้องติดตามนะคะวันนี้เราทั้งสี่คนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ

แซ่บแม่เอาจริงแน่นอนรับรอง
พี่กาวชอบดวงตาใช่ไหม

ทำตัวดีเดี๋ยวแม่จับหอมแก้มเลยไอ้เด็กคนนี้
อุ้ยแม่เขินจริง

ต้องลุกผู้หญิงก่อน
สนองความต้องการผู้หญิงโดยการลุกก่อนเลย
ระวังนะเนื้อแม่เขายุ่ยไปแล้วตอนนี้